อาการของธีรทรบุญมาทันกันหน่อยนะครับ
ซ้ายทีมชาติไทยจากโยโกมาเอฟมารินอส
ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ทียี่สิบห้า
จังหวะนี้นะครับ อาการกล้ามเนื้อกระตุก
ล่าสุดนะครับก็มีการโพสต์ออกมาจากเจ้าอุ้มนะครับ
ก็บอกว่า ตอนนี้นะครับบาดเจ็บเบื้องต้นพักสี่อาทิตย์
ก็เป็นภาพที่จูงมือน้องลิสบอนนะครับลูกของเขาเนี่ยเดินเที่ยวที่ญี่ปุ่น
เขาก็บอกว่ากล้ามเนื้อฉีกระดับสองครับแล้วก็แจ้งให้ทุกคน
ที่บอกว่าเป็นห่วงตอนนี้อาการไม่ได้หนักนะครับ
ใช้เวลาในการฟื้นฟูสองถึงสามอาทิตย์อยู่ที่ว่ากล้ามเนื้อของตัวเขาเองเนี่ย
จะพร้อมขนาดไหนก็ถือว่าอ่า
เป็นข่าวดีสำหรับทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าเจ็บไม่หนักแบบนี้เนี่ย
มันจะไม่กระทบกับทีมชาติที่จะลงเล่นบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียในกลุ่ม อี
ซึ่งกำหนดการธีรทรจะขึ้นสนามได้ในช่วงกลางเดือนเมษายนครับ
โปรแกรมไทยลีกดูกันต่อนะครับ